คุณผู้ชมค่ะพาไปย้อนวานกันหน่อย
หลายคนเนี่ยพอเราโตขึ้นเราก็แบบ

เพราะว่าวัยเด็กมันเป็นวัยที่สนุกสนาน
คือวัยเด็กเนี่ยมันเป็นวัยที่สนุกสนานแล้วก็มีความสุขค่ะ
โดยเฉพาะเด็กเนี่ยเวลาเห็นน้ำ
เห็นน้ำไม่ได้เลยอยากจะไปเล่นน้ำอยากจะไปโดดน้ำ
แล้วถ้าเกิดว่ามีไอ้ที่ห้อยอะไรแบบนี้ให้เราได้เล่นนะสนุกสนาน
ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะคะ
ใบตองครับ คุณถามว่าไปดูซิจะ ค่ะ
ไหวไหม งั้นตอบตรงนี้เลย ค่ะ ไม่ไหวค่ะ ไม่ไหวตกน้ำแล้วค่ะเรียบร้อยค่ะแต่ก็คือก็ได้กำลังใจดีๆได้เสียงเชียร์จากเพื่อนๆนะ
หลายคนก็ร่วมกันตะโกนช่วยกันเชียร์แหละว่าแบบไปเลยไปเลยเออได้ได้คือยุเพื่อนอะนึกออก
เขาเชียร์เขายุให้ทำ เออ ใช่ก็เลยทำ เริ่มจับเชือกแล้วก็เตรียมที่จะเหวี่ยงตัวข้ามไปอีกฝั่ง
แต่ที่ไหนได้ ก้าวเดียวค่ะ ลงน้ำเลย ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยจ้ะอืม นั่นดิ นั่นดิ
เพื่อนก็เลยหัวเราะชอบอกชอบใจกันใหญ่
รวมถึงเจ้าตัวที่ตกน้ำไปเนี่ยโผล่ขึ้นมาก็ยังหัวเราะตัวเอง
ไม่รู้เหมือนกันว่าเจ็บไหมแต่ที่รู้รู้คือเสียงหัวเราะเพื่อนเนี่ยดังมากเลย
อะไรแบบนี้เพื่อนเนี่ยหัวเราะก่อนใครเลยแหละ แหม แต่ว่าถึงแม้ว่าจะไม่ถึงฝั่งแต่ ได้ไปประมาณครึ่งครึ่งครึ่งเมตรอะค่ะ จะบอกว่าครึ่งทางก็ไกลอยู่ ครึ่งเมตรก็ยังดี จ้ะ โอ้โฮ เพื่อน อืมอา ๆ ๆ ๆ เออ
ก็เป็นกิจกรรมที่สร้างความสนุกสนานเฮฮากับเพื่อนแหละแบบนี้
เวลาใครไปแบบว่าเที่ยวกันหรือไปแคมป์กันหรืออะไรแบบนี้ค่ะ
มันก็จะมีกิจกรรมต่างให้เราร่วมสนุกให้เราเล่นกันแบบนี้เป็นประจำ
แต่ว่าถ้าจะเล่นอะไรแบบนี้ก็ระมัดระวังกันนิดนึง
เพื่อนบางคนอาจจะว่ายน้ำไม่เป็น
น้ำลึกหรือเปล่าคุณต้องตรวจเช็คดีนะเพราะว่าเดี๋ยวจะแบบบาดเจ็บแล้วก็ได้รับอันตราย

ใช่ค่ะตรวจสอบความแข็งแรงอะไรต่างของอุปกรณ์การเล่นกันด้วย